แต่ว่ามันมีวิธีอะไรที่จะสามารถช่วยโลกของเราได้อีกไหม
ตลอดกู้โ ลกตลอดกู้โล ก
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่า
มีแน่นอนกับวิธีดีที่ช่วยลดโลกร้อนนะคะ
และตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่บริเวณหน้างานศพนะคะคุณผู้ชม
สิ่งหนึ่งที่หลายคนเขาจะนิยมมาแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพก็คือ
พวงหลีดต่างเหล่านี้ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยนะคะ
ว่าเป็นพวงหลีดดอกไม้พวงหลีดของใช้พวงหลีดพัดลม
แต่ล่าสุดค่ะมีพวงหลีดที่ทำจากผ้าดิบ
ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงลดขยะแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ในช่วงตลอดกู้โลก
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคือพวงหลีดผ้าดิบนะคะ
ลักษณะดูดีสีสบายตานะคะและที่สำคัญใช้งานได้จริง
เป็นพวงหลีดที่ทำจากผ้าดิบใช้ห่อศพได้จริงค่ะ
ลักษณะของผ้าดิบเนี่ยจะเป็นขนาดที่ทางสถาบันนิติเวช
หรือมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยยืนยันว่าใช้ได้จริงนะคะ
โดยการนำผ้าดิบพื้นใหญ่มาพับจับจีบ
เป็นลักษณะเหมือนพวงหลีดนะคะเป็นลักษณะเป็นช่อ
เป็นดอกไม้โดยที่ไม่ต้องตัดเย็บใดใช้แค่เข็มกลัดนี่แหละค่ะ
กลัดให้อยู่เป็นทรงเท่านั้นเองแล้วพอที่เจ้าภาพใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วนำไปส่งต่อให้ทางสถาบันหรือโรงพยาบาลต่าง

ก็สามารถนำผ้าดิบทั้งผืนไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลยค่ะ
ไอเดียดีแบบนี้นะคะมาจากเจ้าของแบรนด์นิรันดร์พวงหรีดรักโลกค่ะคือ
คือคุณเอิญออนพัฒน์บุญอนันตพัฒน์ท่านนี้นั่นเองนะคะ
คุณเอิญเนี่ยเล่าถึงที่มาของแนวคิดนะคะว่าเวลาที่คุณเอิญเนี่ยไปงานศพ
เราก็ต้องมีการมอบพวงหลีดแหละเพื่อแสดงความเสียใจ
คุณเอิญแอบคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่ใช่พวงหลีดดอกไม้เนี่ยจะเป็นพวงหลีดอะไรได้อีก
ทีนี้ด้วยเหตุที่ทางครอบครัวคุณเอิญทำธุรกิจทอผ้าอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยเกิดปิ้งไอเดียเอาผ้านี่แหละมาทำเป็นพวงหลีด
ซึ่งกว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานแบบนี้ได้ก็มีเวลาในการคิดโปรเจกต์นี้อยู่ครึ่งปีค่ะ
แล้วคุณเอิญเพิ่งจะเริ่มธุรกิจจริงจังเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าไม่กี่เดือนเองได้ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ
ปัจจุบันนี้ค่ะทางคุณเอิญได้ออกแบบพวงหลีดผ้าดิบมาทั้งหมดห้าแบบด้วยกัน
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะใช้ผ้าดิบห้าผืน
อีกหนึ่งแบบนะคะสองพันเก้าร้อยบาทใช้ผ้าดิบสิบผืนค่ะ
แล้วตอนนี้ทางแบรนด์นิรันดิ์ก็มีกิจกรรมร่วมกับมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
โดยใครที่ มีความจำเป็นในการสั่งซื้อพวงหลีดจากนิรันดร์เนี่ย
จะได้สมทบทุนไปเลยห้าสิบบาทเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรผู้พิทักษ์ป่า
มูลนิธิสืบนาคสะเทียนนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบเจ็ดมกราคมปีหน้าเลยนะคะ
และในอนาคตค่ะทางคุณเอิญบอกมีแพลนที่จะทำแบบต่างให้มากขึ้น
แล้วก็ให้มีราคาหลากหลายเพื่อที่จะให้เข้าถึงทุกคนนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวของการทำผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลโลกของเรา
ใครสนใจนะคะหรืออยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ในรายละเอียดเพจ
นิรันดร์พวงหรีดรักโลกนะคะเรียกว่านี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการนะคะ
ที่ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยนะคะมาทำให้เกิดเป็นสินค้าได้จริง
สินค้านั้นก็สามารถใช้ได้โดยไม่ทิ้งเป็นขยะให้เกิดภาวะโลกร้อน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย
แบบนี้เลยค่ะอนาคตโลกของเราอยู่อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ